ในช่วงต้นของเวลา สามสิบ ปีที่ผ่านมานะครับ
ต้องถือว่ามีมรสุมหลายลูกทีเดียวนะครับ
ถาโถมเข้าใส่ชีวิตของสมเด็จพระราชนีนาฏอลิซาเบสที่สอง

ไม่ว่าจะเป็นการหย่าร้างของเจ้าฟ้าชายแอนดรู
ตามมาติดนะครับด้วยการหย่าล้างของเจ้าฟ้าหญิงแอน
แล้วก็ที่เป็นข่าวพาดหัวไปทั่วโลกก็คือการแยกทาง
ระหว่างเจ้าฟ้าชายชาวส์กับเจ้าหญิงแดอาน่า
ตามมาด้วยไฟไหม้ครั้งใหญ่ที่ประสาทวินเซอร์
ซึ่งทำให้สมเด็จพระราชินีต้องยอมที่จะเสียภาษีเป็นครั้งแรก
และก็ตามมาด้วยมรสุมครั้งสำคัญ คือการสิ้นพระชนของเจ้าหญิงไดอาน่า
ซึ่งก็ได้สร้างวิกฤตศรัทธาต่อราชวงศ์
แต่ก็ได้นำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญเช่นกันครับ
ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ดูเหมือนจะเป็นปีที่ไม่สดใสนักของราชวงศ์อังกฤษ
โดยพระราชดำรัสวันคริสต์มาสของสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สองในปีนั้น
พระองค์ตรัสว่าปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เป็นปีที่ย่ำแย่

เจ้าฟ้าชายแอนดรูพระราชโอรสทรงแยกทางกับซาร่าเฟอร์กูสัน
หลังจากนั้นเพียงเดือนเดียวเจ้าฟ้าหญิงแอนพระราชธิดาองค์เดียวของพระองค์
ทรงอย่าขาดกับมาร์คฟิลิปพระสวามี
และเสกสมรสครั้งใหม่กับทิโมธีลอเลนส์
ในทหารเรือในเดือนธันวาคม
ซึ่งในเดือนเดียวกันนี้เองก็มีการประกาศแยกทางอย่างเป็นทางการ
ของเจ้าฟ้าชายชาวสมกุฎราชกุมาร
และเจ้าหญิงไดอาน่าแห่งเวลส์
ส่วนก่อนหน้านั้นในเดือนพฤศจิกายน
พระราชวังวินเซอร์เสียหายจากเหตุไฟไหม้
แต่งบประมาณการบูรณะพระราชวังวินเซอร์ในช่วงเศรษฐกิจตกต่ำ
ถูกคัดค้านอย่างหนักจากสาธารณชน
จนทำให้สมเด็จพระราชนีนาฏอลิซาเบธที่สอง
ทรงอาสาที่จะเสียภาษี Three of her married children.
ลอเลนส์โกแมนศาสตราจารย์ด้านประวัติศาสตร์
และผู้อำนวยการสถาบันวิจัยประวัติศาสตร์ในกรุงลอนดอนบอกว่า
ชีวิตสมรสที่ล้มเหลวของพระราชโอรสและพระราชธิดาทั้งสามพระองค์
ในช่วงเวลาที่ไล่เลี่ยกันเพียงไม่กี่เดือน
เป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากของราชวงศ์วินเซอร์
ค่ำคืนวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม ปี สองพันห้า
เกิดโศกนาฏกรรมที่ช็อกหัวใจของประชาชนในอังกฤษ
และอาจรวมถึงคนทั่วโลกอีกจำนวนมาก
เมื่อรถยนต์ของเจ้าหญิงไดอาน่า
พุ่งชนคอนกรีตที่ถนนลอดอุโมงค์กลางกรุงปารีสของฝรั่งเศส
ส่งผลให้เจ้าหญิงไดอาน่าสิ้นพระชน
ในช่วงเวลานั้นที่ประชาชนที่ชื่นชอบหรือรักเจ้าหญิงแห่งเวลส์
กำลังโศกเศร้ากับความสูญเสียที่เกิดขึ้น
รวมถึงถกเถียงถึงสาเหตุของอุบัติเหตุ
ท่าทีไม่ตอบสนองของสมเด็จพระราชินีนาฏอลิซาเบธที่สอง
และพระราชวงศ์ต่อเหตุโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้น
เนื่องจากถือว่าเจ้าหญิงไดอาน่าทรงอย่าขาดจากราชวงศ์ไปแล้ว

ทำให้ความนิยมของราชวงศ์อังกฤษลดลงอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน
โดยสมเด็จพระราชนีนาฏและพระราชวงศ์
ตัดสินพระไทยประทับอยู่ที่พระตำหนักบันมอรันในสก๊อตแลนด์
โดยไม่เสด็จกลับกรุงลอนดอน
ในขณะที่มีประชาชนจำนวนมากไปแสดงความไว้อาลัย
บริเวณหน้าพระราชวังบัคกิ้งแฮม
แต่ไม่มีการชักทงราชวงศ์ครึ่งเสา
เหนือพระราชวังบัคกิ้งแฮมเพื่อไว้อาลัย
เนื่องจากตามราชประเพณี
จะไม่มีการเชิญทงราชวงศ์ขึ้นเสา
หากองค์พระประมุขไม่ทรงอยู่ในพระราชวัง
ซึ่งศาสตราจารย์โกแมนมองว่า
นี่อาจถือเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดครั้งหนึ่ง

ก็คือการตัดสินใจที่เป็นการล้อม
People took her death almost as a personal loss. ภายใต้แรงกดดันอย่างหนักจากสาธารณชน
ให้องค์พระประมุขของประเทศ
ทรงแสดงความอาลัยต่อการจากไปของเจ้าหญิงไดอาน่า
ในที่สุดสมเด็จพระราชินีนาฏอลิซาเบธที่
สอง ได้ทรงมีพระราชดำรัสไว้อาลัยแด่เจ้าหญิงไดอาน่า โดยถ่ายทอดสดผ่านสถานีโทรทัศน์

พระองค์ดูเหมือนจะเป็นการปลอบโยนความรู้สึกของประชาชนจากการสูญเสียเจ้าหญิงผู้เป็นที่รัก
รวมถึงลดความรู้สึกด้านลบที่ประชาชนมีต่อราชวงศ์ในขณะนั้นได้
ซึ่งเป็นที่ทราบกันดีว่าผู้ถวายคำแนะนำให้พระองค์เสด็จกลับ
คือนายโทนี่แบร์นายกรัฐมนตรี
ในขณะนั้น ซึ่งเพิ่งขึ้นดำรงตำแหน่งผู้นำรัฐบาลได้เพียงไม่กี่เดือน
ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เป็นปีเฉลิมฉลองพระราชพิธีกาญจนาภิเษกของสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สอง
แต่กลับเป็นอีกปีที่เป็นช่วงเวลาอันยากลำบาก เมื่อพระองค์ทรงสูญเสียทั้งเจ้าหญิงมาร์กาเร็ตพระขนิษฐาที่สิ้นพระชนม์ในเดือนกุมภาพันธ์ ตามด้วยการสิ้นพระชนม์ของพระราชชนนีในเดือนถัดมา

หญิงสาวจากครอบครัวสามัญชน
ซึ่งเรื่องราวความรักของทั้งคู่ที่ราวกับเทพนิยาย
อยู่ในความสนใจของคนในอังกฤษและคนทั่วโลกมาอย่างต่อเนื่อง
ปัจจุบันทั้งสองพระองค์ทรงมีพระโอรสและพระธิดาองค์น้อย
อย่างเจ้าชายจอร์จและเจ้าหญิงชาลอตแห่งเคมบริดจ์

กึกกล้องหน้าพระราชวังบัคกิ้งแฮม
จากประชาชนที่ร่วมฉลองพระราชพิธีพัชราพิเศษ
หรือการครองราชครบ หกสิบ ปี
ของสมเด็จพระราชินีนาฏอลิซาเบสที่สอง

พัน ลำที่ล่องไปตามแม่น้ำเทมส์
และการประดับไฟฉลองทั่วประเทศ
ซึ่งพระองค์ถือเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์ที่สองของสหราชอาณาจักร
ทรงฉลองพระราชพิธีพัชราพิเศษ
นอกเหนือจากสมเด็จพระราชินีนาถวิกตอเรีย They
มันกลับมาเป็นออกค้า
มันกลับไปใจส่วนหยุดล่าจะคล้มหลัก

สมเด็จพระราชินีนาฏอลิซาเบธที่สอง
ทรงกลายเป็นกษัตริย์ที่ครองราชยาวนานที่สุดของอังกฤษ
ขณะที่เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมา
ชาวอังกฤษจำนวนมากได้ร่วมเข้าเฝ้าถวายดอกไม้ เค้กและการ์ดอวยพรแด่พระองค์
หน้าพระราชวังวินเซอร์ เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาครบ เก้าสิบ พรรษา
ก่อนที่จะมีการเฉลิมฉลองอย่างเป็นทางการอีกครั้งในเดือนมิถุนายนนี้ ณัฐพร เถาตะกู ข่าวไทยรัฐทีวี